สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคนไทยแต่ไปเกิดที่ไต้หวันคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
เมื่อมีการพบศพคนไทยเป็นคู่สามีภรรยาแล้วภรรยาตั้งคันอยู่ด้วยนะ

มันจะอยู่ใกล้สถานีรถไฟความเร็วสูงในเมืองเถาหยวน
ทั้งสองศพมีบาดแผลถูกของแข็งตีที่หัวด้วยครับ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวัน
ยิ่งสลดหนักไปกว่านั้นเมื่อรู้ว่าฝ่ายภรรยาฝั่งผู้หญิง
กำลังตั้งคันลูกแฝดอายุคันประมาณห้าเดือนแล้วนะคุณผู้ชม

ผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายประเสริฐโนราชอายุสามสิบสองปี

ส่วนผู้หญิงชื่อว่านางสาวพจนีแซ่หลี
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวเชียงใหม่ ศพของทั้งคู่ถูกพบเมื่อสิบมิถุนายน
ที่ผ่านมาครับนี่ภาพของผู้หญิงผู้เสียชีวิตนะฮะ
เว็บไซต์ข่าว Apple Online เปิดเผยภาพวงจรปิดที่จะเห็นคนร้ายเนี่ย
ครับ แล้วก็เดินออกมาจากรถที่จอดทิ้งไว้ที่ลานจอด
แล้วอีกสองวันต่อมาก็มีคนไปพบศพของคู่สามีภรรยา อืม
สืบไปสืบมาพบว่าผู้ก่อเหตุครับกับผู้หญิงที่ตายเป็นคนรู้จักกัน
เนี่ยนั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันนะ ใช่ฮะ โอ้โหแล้วก็มาเรียนต่อที่
ไต้หวันด้วยกันตั้งแต่มปลายเลยนะก่อนจะกลับมาที่ประเทศไทย
หลังจากนั้นฝั่งผู้หญิงครับคุณพจนีเนี่ย ไปทำงานที่ไต้หวัน
แล้วก็แต่งงานกับชายไต้หวันจนได้รับสัญชาติไต้หวัน
แล้วก็หย่ากัน หลังจากหย่ามาแล้วก็มาแต่งงานกับผู้ชายคนไทย
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่นั่นและนี่คือภาพสุดท้าย
ที่เห็นสองสามีภรรยาเดินคู่กันในตลาดครับ นี่ฮะ อืมนี่ไง
เป็นตลาดย่านถูเฉินโดย ฝ่ายหญิงอยู่ในชุดคลุมทองด้วย ค่ะ
จริงแล้วทั้งคนก่อเหตุแล้วก็ผู้ตายลงทุนทำธุรกิจด้วยกันด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการจัดหาแรงงานแต่ปรากฏว่าไม่นานมานี้ครับ
ทั้งสองฝ่ายขัดแย้งกันในเรื่องของบัญชี อีกทั้งผู้ก่อเหตุยังอิจฉา
เพื่อจะเตรียมต้อนรับลูกแฝดที่กำลังจะคลอดออกมาครับ เย็นวันที่ แปด มิถุนายน
ผู้ก่อเหตุกับคู่สามีภรรยาก็นัดกันมาเจรจา แต่มันลงเอยด้วยการที่ผู้ก่อเหตุ
ลงมือสังหารทั้งคู่ด้วยอาวุธของแข็งไม่มีคม แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาครอบหัวของ
ฝ่ายหญิงจนขาดอากาศหายใจ ก่อนจะนำศพของทั้งคู่ไปยัดใส่รถครับ
จอดทิ้งไว้ใกล้กับสถานีรถไฟความเร็วสูง หลังลงมือเสร็จแล้วคนก่อเหตุ
ขึ้นเครื่องบินหนีมายังประเทศไทยในวันที่ เก้า มิถุนายนฮะ ครับ ครอบครัวของ
เพราะเพิ่งจะคุยกันว่าลูกชายเดี๋ยวจะพาลูกสะพ้ายกลับมาไทยวันที่สิบห้า
มิถุนายนนี้โอ้โห สัปดาห์นี้เลยเนี่ย เพราะว่าลูกสะใภ้เนี่ยท้อง
แก่ใกล้คลอดแล้วครับอยากจะพาไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล หลัง
จากนั้นก็ไม่ได้คุยกับนายประเสริฐอีกเลยทางครอบครัวของ
ผู้ชายเขาบอกไว้นะ จนกระทั่งพี่สาวของมี่มี่ก็คือภรรยา
ของนายประเสริฐโทรมาบอกว่า ลูกเสียชีวิตแล้ว ตกใจเลยครับ
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องของคดีอยากให้ทางการไทยเนี่ยช่วยจับ
คนร้ายมาให้ได้เลยเพราะพฤติกรรมโอ้โหมันโหดร้ายเกิน
ไปอะ ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้ แม้แต่เด็กในท้อง
ก็เป็นชายหญิงอายุคันเพียงห้าเดือน คนร้ายยังไม่เว้นเลย
ครับ
ก็อยากให้เอา
ฆาตกรมา ให้ได้นะครับ ผมก็อยากให้ซอยไปเบิดนะครับ
อยากให้จับผู้ร้าย

เพราะว่ามันโหดเกินไป
นะ เพราะว่าเด็ก

นั่นล่ะ ห้าเดือนอยู่ที่ท้อง อืมให้ท้องห้าเดือนแล้ว อยากจับอยากให้จับได้ เบิ่งโตมันพุ่นล่ะ ครับ ครับ
เห็นหน้ามันมันก็สิใจโหดเหี้ยมเอามาฮิตคักแน่เถอะ นี่แหละครับเขายังบอกเลยโอ้โหทำไมมันโหดเหี้ยมได้ขนาดนั้น
ล่าสุดครับตำรวจไทยได้รับการประสานจากตำรวจไต้หวันแล้วนะคุณผู้ชม

นายสันติเป็นชาวเชียงใหม่

ส่งทีมชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่
แกะรอยของคนร้ายคนนี้แล้ว

เป็นคนไทยที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่ไต้หวัน

แล้วก็พี่สมเนี่ยบอกมาตอนนี้บอกว่า
ไอ้ใต้สะพานสถานีรถไฟตรงนั้นน่ะ

นี่แหละฮะ ในคลิปกล้องวงจรปิดใช่ไหม